มาดูเรื่องของคดีเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแงนะคะ
เด็กชายสัญชาติพม่าถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
อายุประมาณสองขวบหายไปในป่าไร่อ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หายไปเก้าวันนะคะจนกว่าที่เจ้าหน้าที่จะไปพบว่าน้องเนี่ย
เสียชีวิตกลายเป็นศพอยู่ใกล้กับบ่อน้ำ
ซึ่งห่างจากจุดที่หายไปเนี่ยประมาณสักเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้ผู้ต้องหาในคดีนี้ที่ตำรวจเขารวบตัวได้และแถลงข่าวว่า
คนนี้แหละคือคนที่ทำให้น้องต้าแงเสียชีวิตชื่อว่านายฝนค่ะ
แต่ว่าเป็นชายสติไม่สมประกอบนะคะ
เพราะว่าอายุอนามเขาเนี่ยสามสิบกว่าแล้วแต่อายุสมองเขาเนี่ยประมาณสักสี่ถึงห้าขวบเท่านั้นเอง
ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวเป็นข้อกังขาน
เกิดขึ้นว่านายฝนจะเป็นผู้ร้ายในคดีนี้ได้อย่างไร
เมื่อวานนี้นายอนัญชัยชายเดชทนายความก็เลยพานายฝนพร้อมกับพ่อแม่
ไปที่กองบังคับการปราบรามไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี
เพื่อเอาผิดกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีค่ะ
โดยเป็น สิบสอง นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ
ก่อนเข้าร้องทุกข์เนี่ยนายอนัญชัยได้เอาเงินห้าหมื่นบาท
ที่ได้รับจากเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดสมุทรปราการ
ให้ในฝนขออนุญาตเบลอหน้านะคะให้ในฝนเนี่ยแล้วก็ครอบครัวด้วย

ขอจ้างนายอนัญชัยเป็นทนายความส่วนตัวในราคา หนึ่ง บาท
นายอนัญชัยก็เลยทดลองเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ทดลองพูดคุยกับนายฝนสักถามนายฝนต่อหน้าผู้สื่อข่าว
ให้ทุกคนได้เห็นทั่วกันเลยว่านายฝนมีการตอบคำถามอย่างไร
มีความเข้าใจถึงคำถามและเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน
คุณผู้ชมลองไปฟังนายฝนตอบคำถามกันหน่อยค่ะ

ไม่ทาไปเอาเชือกมัดแขน

เอาบุหรี่จี้ด้วยโอ้ ที่ตรงไหนที่ให้นักข่าวดูสิ
เป็นแผลไหม เป็นแผลอ่า เป็นแผล
แล้วผลบอกว่าไงบ้างครับ อ่าผลบอกว่าไงบ้างลูก

ตบหน้าด้วย ตบหน้าด้วย
ไม่ได้ฆ่าน้อง ไม่ได้ฆ่าน้องแล้วตำรวจเขาว่าไง

เออเอาต่อ เราเห็นตอนแกตกน้ำไหม เราเห็นเปล่าตอนตกน้ำ

เราพาไปไหม เราพาไปไหมไม่ได้พาไป

เรื่องราวที่เล่ามาเนี่ยก็คือทนายอนัญชัยเนี่ยได้ซักถามนะคะ
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ารู้จักต้าแงไหม

แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วได้พาตัวต้าแงไปหรือเปล่า

แล้วก็ที่บอกว่าได้ยินเสียงว่าเอาเชือกมัดตบหน้าจี้เนี่ย
ก็คือมีการถามเขาเล่าให้ฟังถึงช่วงที่ตำรวจนำตัวไปรักษา
ในฝนที่บอกว่าถูกเชือกมัดแขนคือถูกตำรวจใช้เชือกมัดแขน
จับใส่กุญแจมือถูกทำร้ายด้วยการเอาบุหรี่จี้
แขนขวาจนเป็นแผลที่เขาโชว์แผลให้ดู
แล้วก็ถูกตำรวจตบหน้าจนเจ็บนะคะ ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าส่วนคนที่ทำร้ายเนี่ยมีสามคน
เมื่อถามว่าในฝนรู้จักน้องต้าแงหรือเปล่า
ฝนตอบมารู้จักสนิทกันรู้จักมากกว่าห้าปี
เอาไปฟังเสียงของในฝนตอบคำถามหน่อยนะฮะ นะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายอนันตชัยระบุว่า
การพาในฝนและครอบครัวเนี่ยมาที่กองปราบ
เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับนายตำรวจที่ทำคดี
โดยพุ่งเป้าไปที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดสุพรรณบุรี สิบสอง นาย
ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของฐานความผิดปฏิบัติ
หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นทำเอกสารแล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร
กันแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
และกักขังนวงเหนียวจนปราศจากอิสรภาพนะครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่การจับตัวนายฝนมาสอบปากคำในฐานะพยาน
จนถึงขั้นการจับกลุ่มในเวลาต่อมา
การพาในฝนไปชี้จุดเกิดเหตุ
โดยชี้นำให้ในฝนพูดหรือยอมรับสารภาพ
และพนักงานสอบสวนก็เชื่อมั่นในคำพูดของนายฝนที่สติไม่ดี
แต่กลับไม่เชื่อคำให้การของชาวบ้านและพระสงฆ์ในชุมชน
คือช่วงเวลาเกิดเหตุหายไปเก้าวันใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าในฝนเนี่ยพาต้าแงไปเดินเล่นแล้วต้าแงก็ตกน้ำ
ฝนบอกว่ากลัวอันนี้คือที่ตำรวจแถลงนะ
กลัวต้าแงตัวใหญ่ไม่กล้าลงไปช่วย

เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย

แล้วก็ไม่พอใจมากเพราะว่าวันเกิดเหตุ
หน้าวัดพระสงฆ์ก็เห็นประชาชนก็เห็นตำรวจทำไมไม่เลือกเชื่อ
แต่เลือกเชื่อนายฝนที่มีสติไม่สมประกอบหรือว่ามีความรู้ความเข้าใจเท่ากับเด็ก
ประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ ขนาดเงิน หนึ่งพัน บาทยังเข้าใจว่าเป็น สอง บาท
เงิน สองพัน บาทยังเข้าใจว่าเป็น ห้า บาท แบบนี้มันเชื่อได้จริงหรือเปล่า
ทีนี้ผลการรักษาของแพทย์สถาบันกรยาราชนครินนะคะก็บอกเลยว่า
นายฝนคนนี้เนี่ยมีระดับสติปัญญา ไอ คิว อยู่ที่ สี่สิบห้า
เอาแบบเป็นทางการเลยคือเทียบเท่าเด็กเจ็ดขวบค่ะไม่มีความรู้ความเข้าใจในการเล่า
หรือว่าเรียงลำดับเหตุการณ์ไปจนถึงไม่ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ด้วยตนเอง
หลังจากที่ได้ไปร้องทุกข์กับกองปราบรามแล้วเนี่ยนะคะนายอนัญชัยเลยบอกว่า
เดี๋ยวจะนำนายฝนไปร้องต่อสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
และสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยด้วยจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
และจะเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นมูลค่า สิบ ล้านบาท